ญาติโยมจัดให้สิคะ
นี่เลยจัดเต็ม ค่ะ คุณชิสา นี่มันงานบวชจริงปะเนี่ย
มีอะไรมาบ้างเนี่ย เหมือน เหมือนขบวนพาเลทเหมือนกันนะคะ

เขาบอกขอชุดที่มีสีสันอย่างสีส้ม
ขอสีส้มเลยนี่มาเลยค่ะฟริ้นโจรก็มา

ชุดโกโกวาก็มีเออชุดฮาไวน์ก็ได้เออ
ส้มแค่ไหนถูกใจพ่อนาคหลายงานนี้นะคะ
เรียกได้ว่าสุขสมใจนึกเลยทีเดียว
แล้วก็บอกเลยนะคะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่สนุกสนานกันไปด้วย
ว่ายิ่งกว่าพ่อนาคก็เพื่อนพ่อนาคนี่แหละ

เพราะว่าพระนาคขออะไรก็คือจัดให้เต็มที่ตามนั้น
งานบวชงานบุญแบบนี้ก็ร่วมอนุโมทนาด้วยค่ะ
สาธุอนุโมทนาด้วยนะคะ

เพื่อนบวชทั้งทีก็อยากให้เพื่อนมีความสุขนะคะ